นี่นะคะสองสนามการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครมาดูโพลกันก่อนก่อนจะไปดูบรรยากาศการลงพื้นที่หาเสียงนะคะ
นิดาโพค่ะสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะคะ
ก็เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชน
โดยนิดาโพตั้งคำถามเอาไว้แบบนี้นะคะ
ปัจจัยในการชนะการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ครับ
ก็ไปถามผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในช่วงวันที่ สี่ถึงแปด เมษายนที่ผ่านมานะคะ
จากกลุ่มตัวอย่างร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า บอกว่าสถานการณ์การเมืองระดับชาติส่งผลต่อการตัดสินใจเลือกผู้ว่ากทมค่ะ
ร้อยละ สามสิบจุดสี่หนึ่ง บอกว่าไม่ส่งผล
ถ้าดูรวมๆแล้วตัวเลขก็จะใกล้เคียงกันนะคะ ปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้ได้รับชัยชนะร้อยละ สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า บอกว่าก็คือนโยบายของผู้สมัครนั่นแหละ
รองลงมาก็คือคุณสมบัติชื่อเสียงส่วนตัวตามด้วยฐานเสียงตามด้วยอิทธิพลของบุคคลกลุ่มบุคคลที่สนับสนุน
ก็มีเพียงร้อยละ หกจุดศูนย์สี่ ที่บอกว่ากลยุทธ์และแนวทางในการหาเสียงของผู้สมัครนะคะ
มาดูซุปเปอร์โพลค่ะ ซุปเปอร์โพลสำรวจความคิดเห็นคนกรุงเทพอันนี้ตั้งประเด็นเอาไว้ว่า
กลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตัวอย่าง คนกทมร้อยละ สี่สิบหกจุดสาม รับรู้ข่าวนี้มากถึงมากที่สุด
มีเพียงร้อยละ ยี่สิบสองจุดสี่ ที่บอกว่ารับรู้น้อยถึงไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
พบว่าไม่มีนัยสำคัญทางสถิติที่จะส่งผลกระทบต่อคุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
ผู้สมัครในนามพรรคประชาธิปัตย์รวมไปถึงผู้สมัครคนอื่น
แต่มีนัยสำคัญกับผู้สมัครสองท่านค่ะ
คือคุณสกลทีพัทยกุลและคุณวิโรธลักษณะอดีศร
ดรนพดลกนิกาผู้อำนวยการของทางสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลบอกว่า
อาจจะเป็นเพราะฐานคะแนนนิยมของคุณสกลทีก็มาจากฝั่งเดียวกันของผู้สมัคร

คุณสกลทีก็เลยขึ้นเบียดขึ้นมาเบียดกันกับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
นะคะก็คุณวิโรธก็ได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาจากคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ
อืมเอาดูบรรยากาศการหาเสียงของผู้สมัครในวันนี้หน่อยนะครับ
คุณสกลทีพัทยากุลผู้สมัครหมายเลขสามนะฮะลงอิสระนะครับ
วันนี้ลงพื้นที่หาเสียงตลาดละลายทรัพย์แล้วก็ย่านธุรกิจของศรีลมนะฮะ
คือผลสำรวจความนิยมที่มีคะแนนขยับขึ้นมาอันดับสามในวันนี้เนี่ย
คุณสกลทีบอกว่าผลโพลก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่จะทำให้รับรู้ข้อมูลต่าง
แล้วก็จุดที่ต้องนำไปแก้ไขแต่ผลโพลที่ออกมาในแนวโน้มที่ดีขึ้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะนี่นะฮะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับ
สมัครผู้ว่ากรทมหมายเลขหกนะฮะวันนี้ก็ลุยหาเสียงกับพี่น้องชาวมุสลิมนะครับ
มัศยิตบางอ้อเขตบางพลัด ไปรับฟังเสียงสะท้อนความต้องการของชาวมุสลิมนะครับ
พลตำรวจเอกอัศวินบอกว่าแม้ผลสำรวจคะแนนนิยมที่ออกมาจะยังตามหลังผู้สมัครคู่แข่ง
แต่ก็ยังมั่นใจว่าการลงพื้นที่หาเสียงทุกวันจะตอกย้ำให้คนกรุงเทพได้เห็นว่า
ใครคือคนทำงานที่ทำงานจริงและทำได้จริงและช่วงโค้งสุดท้ายคงไม่มีหมัดเด็ดอะไร
เพราะที่หาเสียงมาทุกวันเนี่ยก็ถือว่าเป็นหมัดเด็ดอยู่แล้ว อ่า ค่ะ
นี่นะฮะยี่สิบสองพฤษภาคมนี้นะครับวันเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็สกด้วยนะฮะ